คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู
ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมกันนะคะ

น้องเข้ามาแล้วบอกว่าตอนนี้หนูกำลังดิ่งมากๆเลยค่ะพี่
ขอบคุณมากที่ทำให้หนูรู้สึกดีขึ้นจริงพี่อ้อยจะบอกว่า
พี่ขอบคุณน้องมากที่ไว้วางใจและเข้ามา
ลองเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตคนอื่นกันพื้นที่เล็กๆตรงนี้ค่ะ
พื้นที่ที่คนนั้นเจอเรื่องนี้คนนี้เจอเรื่องนั้นเอามาแชร์กัน
เราเองไม่ต้องเจ็บไปด้วยตัวเองไม่ต้องไปเผชิญหน้ากับเรื่องนั้น
ถึงจะเรียนรู้บทเรียนเราฟังความเจ็บปวดของคนอื่น
เราอาจจะได้วิธีคิดที่ไม่พาชีวิตและตัวของเราเองไปพบกับเรื่องเจ็บๆเรื่องนั้นก็ได้
เราจะค้นพบอย่างหนึ่งว่าที่สุดแล้วเราก็เศร้ากับเรื่องซ้ำๆของโลก
กับตัวเองบ้างซ้ำกับคนอื่นบ้างเช่นเดียวกันนะคะ
ถ้าคนอื่นเจอเรื่องหนักเขายังพาตัวเองให้รอดเราก็ต้องรอดเช่นเดียวกัน
ก่อนที่เราจะกอดใครหรือกอดคนอื่นมามามาฉันกอดกอดกอดกอดตัวเองให้แข็งแรงก่อน
อดตัวเองให้แกร่งพอจะได้มีแรงกอดคนอื่นด้วยนะคะ
เป็นเรื่องหนึ่งที่พี่อ้อยอยากชวนให้ฟัง
คำว่าครอบครัวคือวัตถุดิบที่ดูแลหัวใจของทุกคน
เติบโตขึ้นมาเรามักจะหล่อหลอมจากความรักของคนในครอบครัวนี้แหละค่ะ
และเชื่อไหมว่าในวันนี้นะพี่อ้อยจะบอกว่า
คำพูดที่เคยพูดแต่ก่อนเช่นพ่อแม่รักลูกทุกคนแหละ
วันนี้พูดไม่ได้แบบนั้นเพราะมันก็มีมุมหรือว่าบางเรื่องราวที่เราเห็นว่า
ทำไมคุณพ่อคุณแม่ใจร้ายจังเลย
แต่ก็อีกค่ะเราก็ไม่แน่ใจจริงว่า
เหตุผลที่ใจร้ายขนาดนั้นมันมีเหตุผลอะไรหรือ
หรือในที่สุดแล้วคนทุกคนไม่มีใครที่ตื่นเช้าขึ้นมา
และถามตัวเองว่าวันนี้ฉันจะทำเลวร้ายอะไรดี
ทุกคนอยากเป็นคนดีคนหนึ่งแต่เหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้น
ด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเหตุผลอะไรนะที่ทำให้เกิดเรื่องราวเหล่านั้นได้
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะหนูขอใช้นามสมมุติ
เรียกหนูว่าบีก็ได้ค่ะหนูมีเรื่องที่ติดอยู่ในใจมานานมากแล้ว
และตอนนี้ไม่รู้จะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงดี เริ่มเรื่องเลยนะคะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นกับหนูตอนอายุสิบสี่หนูเป็นชาวเขาเผ่าหนึ่งค่ะ
อาศัยอยู่ทางภาคเหนือ ที่บ้านมีอาชีพทำไร่ทำสวน
หนูมีพี่น้องสามคนและหนูเป็นคนโต
ความทรงจำในวัยเด็กของหนู คือหนูต้องไปช่วยพ่อแม่ทำไร่ ปลูกผักตั้งแต่เด็ก
ผักที่เราปลูกจะมีคนมารับซื้อในช่วงเก็บเกี่ยว
ราคาไม่แน่ไม่นอนค่ะ ขาดทุนบ้างก็มี กำไรบ้างก็มี
แต่พ่อแม่ก็ยังต้องทำอยู่เพราะว่าไม่มีรายได้จากที่ไหนเลย
งานรับจ้างก็พอมีบ้างแต่ก็รายได้เนี่ยน้อยมากเลยนะคะ
จนวันหนึ่งพ่อแม่มาบอกกับหนูว่าอะเก็บเสื้อผ้าซะ
พ่อบอกว่าหนูต้องไปทำงานในเมืองกับคนในหมู่บ้านนะ
หนูก็ได้แต่สงสัยว่าจะให้หนูไปทำอะไร
และอาการของพ่อกับแม่ตอนที่บอกเนี่ยดูเขาเครียดมาก
ใจหนูเริ่มไม่อยากไปเพราะเอ๊ะมันจะเป็นอะไรนะ
และมันคงเหนื่อยใช่ไหมอีกอย่างหนูไม่เคยห่างบ้านเลยตั้งแต่เล็กจนโต
แต่พูดอะไรไม่ได้เพราะพ่อแม่ตัดสินใจแล้ว
และรู้ว่ารายได้ที่บ้านมันไม่พอใช้แล้วจริง

เช้าวันรุ่งขึ้นค่ะมีรถมารับที่หมู่บ้าน
พ่อเดินมาแล้วก็ร้องไห้มาส่งหนูที่รถ
พอเปิดประตูออกมาหนูเห็นเด็กผู้หญิงอีกหลายคนนั่งอยู่ในรถ
แปลกใจมากว่าทำไมในรถมีแต่เด็กผู้หญิง

พอนั่งบนรถหนูหันไปมองพ่อที่เดินมาส่ง
หนูเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่มากับรถส่งอะไรบางอย่างให้พ่อ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นหนูเห็นพ่อร้องไห้
และใช้เวลาเดินทางอยู่หลายชั่วโมงมาก
จากที่หนึ่งมาสู่อีกที่หนึ่ง
เป็นตึกแถวสี่ชั้นค่ะทุกคนเดินเข้าไปในตึก
คนที่พามาบอกว่าพักผ่อนกันให้เต็มที่นะ

วันรุ่งขึ้นหนูถึงได้รู้และชัดเจนว่า

และที่เขาเรียกว่าตกเขียวมันมีสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริง

คนที่ขึ้นชื่อว่าพ่อแม่แท้ทำกับหนูแบบนี้ได้ยังไง
หนูโดนบังคับให้ขายตัวอยู่ที่นั่นมาหลายปี
ระหว่างนั้นพ่อแม่ไม่เคยติดต่อมาหาหนูอีกเลย

เพราะในหัวมันมีแต่คำว่าพ่อแม่หักหลัง
ขายลูกกิน วนอยู่แบบนี้
มีข่าวคราวเล็กน้อยที่มีคนมาบอกหนูบ้าง

และสามารถออกจากนรกตรงนั้นได้
หนูก็ระหกระเหินหางานทำไปเรื่อย
และก็ยังจำฝังใจเกี่ยวกับเรื่องร้าย

จนกระทั่งวันหนึ่งหนูได้เจอผู้ชายคนหนึ่ง

แต่หนูก็ไม่เคยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับหนูให้เขาฟัง

รวมถึงเวลาที่เขาถามเรื่องที่บ้าน
หนูก็จะโกหกว่าพ่อแม่หนูเสียไปตั้งนานแล้ว

คนแถวบ้านส่งข่าวมาบอกว่า

ส่วนแม่ป่วยเป็นอัมพาตอาการแย่
และตบท้ายว่าหนูไม่คิดจะกลับไปดูแลแม่เหรอ
ตอนฟังมาจุกอกบอกไม่ถูกค่ะ

เพราะความรู้สึกที่พ่อแม่ขายหนูมา

ลึกรู้สึกว่าเราเหมือนคนอักกะตันอยู่นะคะ

และที่หนูต้องปิดบังเรื่องเลวร้ายเหล่านี้กับแฟนหนู

อืม คำถามหนูแยกเป็นสองประเด็นนะคะ

ความเจ็บปวดที่น้องเจอจากคนที่เรารัก

มันคงหยุดความรู้สึกเจ็บปวดนี้ไม่ได้ง่าย

เราก็รอดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นมาแล้วไงคะ

ที่ทำร้ายลูกสาวที่เป็นหัวใจของท่านได้ขนาดนี้

สอนให้เราพูดคำแรกบนโลกนี้ได้
จนตอนนี้น้องสามารถไปบอกรักใครต่อใครได้

พ่อแม่ทำไมใจร้ายกับลูกคนนี้จังเลย

ที่ต้องส่งลูกสาวไปลงนรกขนาดนี้

ก็ใกล้วันสุดท้ายของชีวิตเข้าไปอีกวันนะคะ
ถ้าน้องโกรธแค้นที่บ้านจริง

แต่บังเอิญน้องดันรักพ่อแม่มากมายขนาดนี้ด้วยไงคะ

แต่ตอนนี้โกรธส่วนโกรธ

แล้วอะไรคือสิ่งที่เราควรทำที่สุด
ในช่วงเวลาที่ยังเหลืออยู่

น้องบีต้องกลับไปรักพ่อแม่อย่างที่เคยรัก

วันนี้พี่แค่อยากจะให้น้อง

น้องจะได้ไม่ต้องตั้งคำถามในหัวว่า
เฮ้ยทำไมถึงอกตัญญูต่อคนที่ให้ชีวิตล่ะ
กลัวอย่างเดียวแค่กลัวน้องเสียใจภายหลัง

รู้แหละว่าสิ่งที่ท่านทำมันเลวร้ายต่อหนูแค่ไหน

อุตส่าห์พยายามลืมหลายสิ่งหลายอย่าง
และเดินหน้าในการดูแลท่านต่อไป

หนูดูแลท่านเต็มที่เท่าที่ลูกสาวคนหนึ่งจะทำได้
อ้อยอยากให้มันจบแบบนี้มากกว่านะ
อย่างน้อยคำถามที่ค้างคาใจ

หนูยังกระตันยูต่อเลือดในตัวของหนูเลย

มันจะคล้ายกับท่านต้องชดใช้สิ่งที่ท่านทำมาแล้วนะ

เพื่อตอบสนองและตอบสิ่งที่อยู่ในใจของเรา

มีวันแย่ขนาดไหนก็ตาม

ชดเชยอดีตแย่ของเรา

ก็จับมือกันให้แน่นๆในวันนี้
พี่นั่งคิดถึงคำถามที่น้องถามอยู่หลายครั้งว่า
ควรบอกทุกสิ่งทุกอย่างไหมแต่เชื่อไหมคะว่าพี่ยังไม่เห็นข้อดีข้อไหนในการต้องบอกว่าน้องไปทำอะไรมา เพราะว่าน้องไม่ได้ตั้งใจจะไปทำในสิ่งนั้น

น้องก็ต้องเดินหน้าต่อไปในปัจจุบันและอนาคต

ให้เขารู้สึกว่าพ่อแม่เราแย่จังเลยเนอะ

หรือคิดว่านี่คือความใจกว้างของเรา
ถามตัวเองตอบตัวเองให้ได้ก่อน

น้องกำลังทุ่มความรักดีๆที่มีอยู่ในมือ
น้องเองไม่ได้เต็มอกเต็มใจในการขายตัวนะคะ

แน่นอนหลายสิ่งหลายอย่างในวันนี้

คิดหรือยอมรับในสิ่งที่เราทำได้
แต่วันนี้น้องรู้อยู่แก่ใจว่า
ช่วงเวลาเก่าที่ผ่านมาในแต่ละวันแต่ละวัน

มีคนเอามีดมาแทงเราหนึ่งครั้ง
วันนี้น้องยังเอามีดเล่มเดิม
หน่ำซ้ำเติมตัวเองอีกทำไม
น้องไม่ได้ฆ่าคนไม่ได้ค้ายาบ้า
หรือทำธุรกิจสีเทาทำร้ายผู้คน

ถ้าน้องยังมัวยังติดอยู่กับอดีตแบบนี้เรื่อยไป
เมื่อไหร่น้องจะมีปัจจุบันดีล่ะคะ
เราย้อนกลับไปแก้อดีตของเราได้หรือ

ถ้าทำได้พี่จะให้น้องหมกมุ่นเลยค่ะ

แค่ให้อภัยและใจกว้างกับตัวเองอะค่ะ

ใครก็อยากมีอดีตดีทั้งนั้นแหละค่ะน้องคะ
อยากมีอดีตดีปัจจุบันสวยงาม

แต่เพราะทุกชีวิตเลือกแบบนั้นไม่ได้ไงคะ

และยังต้องต่อสู้กับนรกตรงหน้าอยู่เลย

น้องออกมาจากนรกตรงนั้นได้แล้ว

และรักดีๆที่มีอยู่ในมือของน้องล่ะคะบี

ดูแลคนที่เรารักและรักเราค่ะ

จะได้ไม่ต้องรู้สึกผิดตลอดชีวิต
ไม่จำเป็นต้องหายโกรธก็ได้นะคะน้อง
ไม่อยากให้น้องโทษตัวเองไปตลอดชีวิต

ทั้งหมดเคยร้องไห้เสียงดังมาก่อน

มัวแต่เอาเวลาหัวเราะของเรา
นั่งคิดเรื่องที่ทำให้เราร้องไห้ทำไมอะ

แต่อยู่ที่เรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เรามี
ไม่ได้บอกว่าชีวิตน้องสวยทุกวินาที

เห็นความโชคดีของตัวเองหรือยัง

อันนี้อาจจะเป็นวิธีคิดให้กับหลายคนนะคะ

คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องบาดเจ็บหัวใจ

กลับไปถามพ่อถามแม่ยังไม่ได้เลยว่าตกลงทำแบบนี้กับหนูทำไม
เพราะฉะนั้นวันนี้ทำปัจจุบันดี
เพื่อที่จะทำให้อนาคตไม่ต้องมานั่งค้างคาใจว่า
ถ้ารู้อย่างนี้นะดูแลแม่ในวันที่ยังมีลมหายใจอยู่ดีไหม
กระตันยูต่อเลือดที่อยู่ในตัวเราเท่านั้นแล้วจบค่ะ
อ้อยว่าสิ่งดีที่อยู่ตรงนี้ของน้องอยู่ในมือแล้วนะ
รักดีๆผู้ชายดีๆดูแลกันและกันอย่างดีๆแบบนี้ตลอดไป

ถ้าใครก็ตามมีคำถามอยากจะเล่าสู่กันฟังอยากคุย
แล้วก็ติดตามฟังกันได้แบบนี้แหละค่ะในไทยรัฐออนไลน์
เว็บไซต์ YouTube Facebook Podbean แล้วก็ Spotify
รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ